ไปดูเรื่องของการปลูกผักที่แบบว่าเป็นผักสวนครัวที่อยู่ข้างบ้านแต่แบบผสมผสานกันหน่อยไหม
เหนือจากได้ผักที่ดีผักที่สดปลอดสารแล้วเขาบอกว่ายังสร้างรายได้ได้อีกด้วย
ไปดูกันหน่อยนะครับติดตามเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
พื้นที่เล็กของสองตายายที่ยึดอาชีพทำการเกษตรมาอย่างยาวนาน
เป็นอาชีพเดียวที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านของตาฟุ้งและยายบีจองเจริญรัฐ
อยู่ที่บ้านหนองกุลาตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีที่ใช้พื้นที่ในเขตบริเวณบ้านกว่าสามไร่
ปลูกผักสวนครัวและผลไม้
กุ้ยช่ายต้นสวยเต็มไปหมดเลยนะครับ
งั้นเราตามคุณตาฟุ้งไปเก็บกุยช่ายดูสักหน่อยครับ

ตาฟุ้งกำลังนั่งเก็บผักอย่างสบายใจ
ส่วนคุณยายบีก็ช่วยคัดและทำความสะอาดต้นกุยช่าย
ก่อนจะนำไปขายที่ตลาดนัดครับ
คุณตาฟุ้งครับกุยช่ายต้นสวยแบบนี้ปลูกยังไงครับ

เอาหัวมาแต่งราก
พอแต่งรากเสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้ออก
แล้วก็เอาไปปลูกอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ขึ้นมา
พื้นที่ปลูกของสองตายายตรงนี้เนี่ย
สืบทอดการทำการเกษตรมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าแล้วนะครับ
ผักทั้งสวนปลอดสารพิษ

ใส่ปุ๋ยมูลวัวและมูลไก่
ผักทั้งหมดนี้ปลูกไว้กินเองและแบ่งขายครับ
คุณตาฟุ้งและคุณยายบีปลูกผักมากี่ปีแล้วอะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สามสามไร่กว่ามั้ง
ผักที่ปลูกเองทั้งหมดในสวน
สองตายายเนี่ยก็จะนำไปขายเองนะครับ
ที่ตลาดนัดสุภพลกบินบุรี
แล้วภายในสวนพื้นที่สามไร่กว่าของคุณตาฟุ้งกับคุณยายบีปลูกอะไรบ้างอะครับ
มีใบกุ้ยช่ายมีมะละกอ ใบบังลักใบกะเพราใบยี่หร่าถั่วฝักยาว ดอกแค
เงาะ เงาะผักชะอม บวบต้นตะไคร้
พืชผักและผลผลิตทั้งหมดที่มีในสวนเนี่ยจะนำไปขายที่ตลาดนัดสุภผลกบินบุรีตรงแยกสามทหาร
ขายเพียงสามวันนะฮะก็คือวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์
ขายตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มส่วนรายได้อยู่ที่วันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทครับ
นี่เป็นเพียงรายได้ที่สองตายายขายกันเองที่ตลาดนัดเท่านั้นนะครับยังไม่มีแม่ค้ามารับซื้อถึงที่สวน
แบ่งพื้นที่ภายในบ้านปลูกพืชผักหลากหลายชนิด
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ